มาต่อกันที่ว่าที่คุณแม่ลูกสองสุดสตรองของเรากันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับนักร้องสาวเสียงทรงพลังลิเดียสรรรักตอนนี้เนี่ย
อุ้มท้องลูกคนที่สองได้ห้าเดือนแล้ว เธอบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย โอ้โ ห
ตอนสามเดือนแรกเนี่ยแพ้หนักมากนะคุณ
ถึงขั้นไม่ได้ออกไปพบใคร
ซึ่งพอประกาศข่าวดีไปหลายคนก็อยากรู้ว่าตอนนี้เนี่ย
คุณแม่ลิเดียเป็นยังไงบ้างน้องดีแลนด์และหนุ่มแมททิวตื่นเต้นขนาดไหน
วันนี้ค่ะลิเดียยอมเปิดใจพูดให้เราฟังแล้วจ้า
ก็รู้สึกดีเพราะว่าดีแลนด์พอเวลาไปเจอเด็กคนอื่น
แล้วก็แฮปปี้เอ็นจอยอย่างนี้ใช่ไหมคะคิดว่าถ้ามีน้องมาให้เขาเขาน่าจะสนุก
เขาก็จะมาจับท้องเขาก็บอก baby baby อะไรอย่างนี้
แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเข้าใจ concept คำว่า baby ที่แบบจะเป็นลูกจะเป็นคนอีกคนนึงออกมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่แมท
ก็ตื่นเต้นคือแบบอย่างช่วงท้องแรกเนี่ยก็ออกกำลังกายปกติ แต่ว่าพอท้องนี้พี่แมนก็แบบว่าเออ you ไม่ต้องไปอะไรมากหรอกก็ยังเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมก็พยายาม พยายาม maintain ไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังทำงานอยู่ ตอนนี้ก็มีถึง
เดี๋ยวเดือนพี่ทุนาก็จะได้รู้กันแหละว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าจะเป็นผู้หญิง
เดี๋ยวน้องดีแลนด์เนี่ยจะได้มีน้องมาเล่นเป็นเพื่อนแล้ว

แต่คุณแม่ลิเดียเนี่ยสตรองมากนะคุณ
คือ๘เดือนยังยังงานอยู่เลยจะอุ้มเท้าใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวดอดูตอน๘เดือน
จะบอกว่าคุณลิเดียเป็นคนผู้หญิงที่ตัวเล็กมากเลยนะคะหลายคนกังวลเพราะว่าตัวเล็กเนี่ยจะมีลูกจะอย่างนั้นจะอย่างนี้นะคะ
ดูคุณลิเดียเป็นตัวอย่างก็ได้นะ เพราะว่าอะไรนะคุณลิเดียเนี่ยนะแบบว่าออกกำลังกายหนักมากแล้วก็แข็งแรง

ตอนนี้ลูกสองแล้วนะจ๊ะ นะคะ